ประโยคแรกที่ได้ยินเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้าย
รู้สึกยังไงกับคำนั้นตอนที่เราได้
นกทำใจไม่ได้

แล้วนกยังต้องเป็นมะเร็งอีก

หมอก็รีบทำการรักษานกเป็นอย่างเร่งด่วน
ซาวฉายแสงอะไรก็ทุกวิถีทาง
สรุปคือเชื้อมันลาม
พี่นกคะมีอีกหนึ่งคำถาม
ซึ่งไม่อยากถามเลยแต่ว่าจำเป็น มาก

คุณหมอบอกกับพี่นกว่าพี่นกจะอยู่ได้ อีก กี่ปีคะ

และจะทำชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด

ในรายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ให้ทุกคนนะครับที่เป็นนักสู้ชีวิตเอาไปสู้ชีวิตสูงสุดนะครับคุณนก

ครับถ้าทำได้ก็คือร้องให้ถูกต้องสิบเพลง
ตอนนี้ผมจะถามคุณนกนะครับว่าคุณนกต้องการเงินทุน

นกต้องการเงินทุนเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทค่ะ

แสนบาทคุณนกต้องร้อง

นกจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ครับ
ก็อวยพรให้คุณนกประสบความสำเร็จนะครับ
คุณนกพร้อมสำหรับการแข่งขันไหมครับ

โทรเพลงที่หนึ่งมูลค่า

โจรประกัน
เพลงนี้นกเคยได้ยินนะคะ แต่ไม่มั่นใจ ครับ เคยร้องบ้างไหมครับเพลงนี้
เคย เคยร้องแต่ว่า น้องไม่เต็มร้อยอะ มีความตื่นเต้นไหมคะ?
วันนี้มีความตื่นเต้นไหมนิดหน่อย เพลงนี้ ถ้าไม่มั่นใจนี่ครับ
เรามีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันคุณนกมีสิทธิ์เลือกได้ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
แผ่นป้ายตัดสินใจให้ดีนะครับ
ใช้

คิดให้ดีครับแผ่นไหนครับ

ชูมาว่าให้เลือกแผ่นที่สี่นะครับ

เชื่อแม่และลูกค่ะ หมายเลขสี่

ตัวช่วยนะครับ ในเพลงที่หนึ่งของคุณนกแผ่นที่สี่ก็คือ
ตัวช่วยของคุณนกก็คือ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
ข้ามไปแบบนี้แม่รู้ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้ามแบบนี้ก็ได้รับเงินเฉยเลยค่ะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็ข้ามไปสู่เพลงที่สองกันเลยโดยที่ไม่ต้องร้องเลยนะครับ
ระหว่างนี้คือ น้องก็ยังไม่ได้ไป
ถ้าสมมุติว่าจะมีผู้ใจดีอยากอุปการะ
ให้น้องยังอยู่กับพี่นี่แหละแต่ว่าให้น้องไปเรียนได้
คุณแม่นี่สามารถดูแลพี่นกได้ไหมถ้าให้น้องเริ่มเรียนอะไรแบบนี้
อันนี้ต้องถามตัวของน้องแอมอีกทีนึงว่า
อยากจะเรียนในตอนนี้ไหม
ถ้าอยากเรียนตอนนี้นกก็ให้เขาไปเรียนนะคะ
แล้วน้องแอมคะตอนนี้คือใจคือยังไม่อยากไปเรียนหรือว่ายังไงลูก
ก็อยากเรียนนะคะเพราะก็มีกศนให้เรียนวันอาทิตย์วันเดียว

อย่างนั้นก็คือก็ยังโอเคหนูโตแล้วหนูอยากเป็นอะไร?
อยากเป็นพยาบาลค่ะอยากเป็นคุณหมอ
คนในครอบครัวเจ็บจะได้รักษาได้
เหมือนแม่อย่างนี้หนูเสียใจที่หนูดูแลแม่ได้ไม่เต็มที่

แอมแอมไม่ใช่ว่าดูแลแม่ได้ไม่เต็มที่หรอกค่ะ
สิ่งที่แอมทำอยู่มันเต็มที่แล้วลูก
ดีจริงแล้วที่ทำอยู่นะคะ
มันเต็มที่มากและดีมากค่ะแอม

ตอนนี้ก็ถือว่า
โชคเข้าข้างคุณนกนะฮะ
มาถึงเพลงที่สองเลย
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง

คะเคยค่ะส่วนใหญ่

แตนของนุ้ยของ
ดิว ร้องได้หลาย

ของนกอะคือนกมา

จะสู้หรือจะหยุดครับ
จะสู้ หรือจะหยุดครับ

ตอนนี้คุณนกใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นป้ายนะครับคุณนกตัดสินใจครับว่าจะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

แสดงว่าเพลงนี้มีความมั่นใจนะคะพี่นก นะ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนกให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับ
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้นี่ไปสู่เพลงที่สามพร้อมนะครับ มีสมาธินะคะ
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยนะครับ เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
อืม
เรารักกัน เหลือเพียงแต่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพำมาเพอแล้ว
เธอก็หาย บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันได้ไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป แล้วทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ไหว ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ

ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ

หรือฉันต้องรอให้ชิน

ดมกลิ่นเกษรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ

จึงไม่ขอให้เธอ
เห็นใจ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

จะเหนื่อยใช่ไหมเป็นอาการข้างเคียง

แล้วก็ปวด

แล้วก้าวไปสู่เพลงที่สาม สี่หมื่นบาทนะครับ
เอาละครับ ร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณนก ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท

ร้อง
ร้อง ผิดครับ

เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดกับผู้แข่งขันทุกคนนะครับ
แต่ถ้าร้องผิด ก็คือร้องผิด นะครับ

เดี๋ยวมาดูตรงไหนที่ร้องผิดนะครับคำไหน
บินมาไต่มาตอม
เด็ดดองนั้นลาลับไป
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป
และทรมาน
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออพอ

ก็อาจจะเป็นด้วยที่คุณนกอย่างที่บอกนะครับ
เวลาไปร้องก็ร้องเนื้อของตัวเอง
ตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ
ก็ร้องเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับคนฟัง
ก็ไม่ได้มาร้องเพื่อแข่งขันอะไรก็อาจจะติดมา
นอกจากวันนี้คุณนกจะได้รับเงินรางวัลจากรายการของเรานะครับ
บาทแล้วเรายังมีอะไรครับ
ตอนนี้นะคะมีทีมงานร่วมบริจาคได้ยอดนะคะ

ต้องบอกก่อนว่าให้เพื่อเป็นกำลังใจ

ให้ในที่นี้ให้เป็นกำลังใจเพื่ออยากให้คุณนกอยู่ต่อ
อยู่เพื่อเพื่อแสดงให้คนในโลกนี้เห็นว่า
โลกนี้มันต่อสู้ได้ด้วยใจที่แข็งแรง

ต่อสู้ด้วยใจที่มุ่งมั่น
ต่อสู้ด้วยกำลังใจที่จะได้รับ
และนี่คือกำลังใจที่มอบให้คุณนกค่ะ
วันนี้นอกจากเงินที่เรารวบรวมเพื่อให้กำลังใจแล้ว
ยังมีเงินนะคะที่สะสมในการเล่นเกมของเรา
ร้องได้ในเพลงแรกนะคะ
มีหนึ่งหมื่นแล้วก็ร้องผิดในเพลงที่สอง
ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่รับแล้ว ห้าพัน บาท

แล้วก็ผมคิดว่ารายการเราออกไปก็คงจะมีผู้ที่เขา
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนกอีก

ใครที่สนใจนะคะอยากช่วยเหลือนะคะ
ในด้านทุนการศึกษา นะคะของน้องแอมนะคะ
ก็สามารถติดต่อมาได้ทางรายการของเรานะคะรายการเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้นะคะ
คือน้องมีเจตจำนงแล้วว่าจะเรียนกศนเป๊กคิดว่าค่าเรียนกศน ก็ไม่ได้แพงอะไร
ถ้าท่านสนใจนะคะพวกเรายินดีมากค่ะที่จะเป็นสื่อกลางให้ค่ะ
มาพบกับเรื่องราวดีแบบนี้นะครับเรื่องราวที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
กลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
วันนี้ผมแล้วก็คุณเป๊กกี้แล้วก็ผู้แข่งขันของเราคุณนกต้องขอลาไปก่อนนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โรงเรียนก็บอกว่า ลูกคุณนะไม่มาโรงเรียนเป็นเดือนแล้วเขาก็ให้ออกจากโรงเรียน
มาทราบภายหลังก็คือลูกผมเนี่ย มาติดยาเพื่อนของลูกสาวเนี่ยโทรมาบอกว่าลูกสาวพ่อโดนจับ
ช้อนกำลังจะเข้าปากไม่รู้มันหล่นจากมือตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมก็ประกันตัวออกมาสองหมื่น
ไม่มีเงินครับก็ไปกู้เงินกับเท่าแก่สามล้อเขาให้ยืม
แต่เขาก็ทำอีกก็มาโดนอีกเหมือนเดิม
ครั้งล่าสุดนี้ก็คือครอบครองเพื่อจำหน่าย
ประกันก็คือห้าแสน
ไม่อยากให้ลูกติดคุกครับ อยากช่วยลูกออก